แต่ทีนี้ไปดูเรื่องอื่นกันบ้างครับคุณผู้ชม

เพราะว่าเกิดไฟป่าขึ้นบนภูเขา
แต่ปรากฏว่าตรงนั้นอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแม่จันทร์

กลัวไฟจะลามลงมาฮะ

เหนื่อยมาก

โอ้โหคุณดูการทำงานของเจ้าหน้าที่สิฮะ
งกรานไม่ได้ไปสาดน้ำไหนนะ
ต้องสาดน้ำเพื่อดับไฟ ป่าครั้ง่ นี้นะครับ ใช

ด้านหลังโรงพยาบาลแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ
มีคนถ่ายไว้ในโซเชียลนะคุณนะ
เห็นแบบเป็นภูเขาซึ่งเป็นเพลิงไปหมดเลย
เป็นดอยซึ่งเป็นเพลิงเป็นไฟไปหมดเลย
และโรงพยาบาลอยู่ด้านล่างอยู่ไม่ไกลกันนักนะครับ
ตอนนี้นะฮะไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็วไป
จนถึงบริเวณด่านกิวทัพยั้ง

ซึ่งเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านนะฮะ
ระดมกำลังเดินเท้าขึ้นไปช่วยกันดับไฟป่า
พร้อมกับทำแนวกันไฟแล้วนะครับ
นี่คุณ เสี่ยงภัยมากๆ อะ ค่ะ ใช่

ใช่ครับล่าสุดเนี่ยดับไฟป่าไปได้บางส่วนแล้วนะฮะ
ยังเหลือในพื้นที่เขาสูงชัน

ทำได้เพียงแนวกันไฟเพื่อยับยั้งไฟป่า
พร้อมกันนี้ยังวางกำลังเฝ้าระวังไฟ

ส่วนบริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เวลาใกล้เคียงกันก็เกิดสถานการณ์ไฟป่า
ไหม้รุนแรงเหมือนกันในฝั่งท่าขี้เหล็กของเมียนมา และไฟเนี่ยได้ลามข้ามมายังฝั่งไทย บริเวณบ้านห้วยน้ำริน ตำบลเวียงพางคำ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นป่าไผ่ แล้วก็เป็นภูเขาเป็นหน้าผา
นะครับ คุณผู้ชมฮะช่วงค่ำเมื่อวานนี้ทางเพจ เฟซบุ๊ก ดรกล้วย ได้โพสต์แจ้งเหตุไฟไหม้ป่าบริเวณดอยจระเข้
อย่างที่บอกไปคุณ เห็นโรงพยาบาลไหมฮะ
โรงพยาบาลอยู่ด้านล่าง ไฟป่าอยู่ด้านหลัง โอ้โฮ
คือกลัวมากกลัวไฟจะลุกลามลงมาถึงโรงพยาบาลแม่จันทร์นะครับ
มีการโพสต์บอกว่าไฟไหม้ขยายเป็นวงกว้าง
เสียงดังสนั่นนี่จะรมควันคนไข้ทั้งโรงพยาบาลเลยหรือ
หากดูตามภาพโรงพยาบาลแม่จันทร์เนี่ย
ก็ดูเหมือนอยู่ใกล้แล้วนะคุณนะ
ก็กลายเป็นโพสต์ที่หลายคนตื่นตกใจนะฮะ
ในโลกออนไลน์มีการแชร์กันว่าโรงพยาบาลแม่จันทร์จะเป็นอย่างไรบ้าง
และเป็นห่วงคนไข้และคุณหมอพยาบาลด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ระดมกำลังดับไฟป่าอีกรอบแล้วคุณ
เนี่ยวันนี้เห็นไหมครับบรรยากาศวันนี้นะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเสนอบรรยากาศตอนกลางคืนไป
กลัวมากนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้ถึงตอนสายเนี่ยนะฮะ
ประหลัดอำเภอแม่สายทางอาสาสมัครผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้านห้วยน้ำรินทหารนะครับเทศบาลเวียงพางคำ
เสือไฟจากโครงการพัฒนาดอยตุง
เข้าร่วมภารกิจดับไฟตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้า
หลังจากชุดหนึ่งเขาก็ระดมกำลังดับกันทั้งคืนนะฮะ

แล้วก็ไฟมันเริ่ม ลดการลุกลามลงตอนตี๓
ใช่แต่ทีนี้ถามว่าสถานการณ์เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง

คือเมื่อคืนตอนตีสามนะไฟมันลดความรุนแรงไปบ้างแล้ว
แต่วันนี้ไฟลุกลามมากยิ่งขึ้นอีก
จากจุดที่ไฟเริ่มปะทุที่บริเวณพื้นที่หมู่ห้า
ไฟลามไปถึงพื้นที่หมู่สิบสองนะครับ
ซึ่งเลยพื้นที่โรงพยาบาลแม่จันทร์ไปแล้วนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่แบ่งกำลังการทำงานเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งก็เร่งดับไฟที่กำลังลุกลามนะครับ

ไม่ให้ลุกลามลงมาถึงเนินหรือว่าพื้นที่ชุมชน
ยังใช้เป็นแนวตั้งรับในการดับไฟป่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
เอาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานที่เสี่ยงภัยแบบนี้ด้วยนะครับ